ป่าหัวโล้นที่เกิดขึ้นและออกมาขอทวงคืนพื้นที่สีเขียวให้กับผืนป่าน่านอีกด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งหนุ่มเวียสุกลวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ขอพลีกายค่ะ
เปิดอกแน่นนะคะให้แฟนคลับได้เข้ามาสวมกอดแล้วก็ถ่ายเซลฟี่กันด้วย
เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการปลูกป่าที่จังหวัดน่านค่ะ
พระเอกเลือดอีสานเวียสุกลวัฒน์เดินสายพบปะพี่น้องชาวน่านและจังหวัดใกล้เคียง
ที่บริเวณลานขวงเมืองน่านพร้อมนำกิจกรรมขายกอดที่ไม่ต้องลงทุนใด
แค่ปลีอกอุ่นและกล้ามแน่นให้แฟนคลับทุกเพศทุกวัยที่แห่มาต้อนรับ
และให้กำลังใจได้เข้าไปสัมผัส กอด ถ่ายรูป เซลฟี่กับพระเอกขวัญใจอย่างใกล้ชิด
โดยมีข้อแม้ว่าต้องร่วมกันบริจาคเงินตามกำลังทรัพย์ของตนเอง
เพื่อนำไปเป็นกองทุนดูแลฟื้นฟูพื้นป่าน่าน ฮักน่าน ฮักป่าน่าน
หลังจากนั้นหนุ่มเวียสุกลวัฒน์พร้อมทีมงานจะเดินทางไปกับชาวบ้าน

เพื่อถ่ายทำรายการที่ตนเองเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ